คุณผู้ชมคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อพักใหญ่เลยนะคะ
ทำงานจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบกรกฎาคม
แต่จริงแล้วเราก็เห็นนายกรัฐมนตรีในหน้าข่าวอยู่บ้าง
อะไรบ้างมาพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศบ้าง
แต่ทีนี้วันนี้ออกมาและให้สัมภาษณ์สื่อแบบเป็นจริงเป็นจัง

วันนี้ค่ะวันนี้ค่ะไม่ใช่ภาพเก่า
ไม่ได้เห็นภาพนายกพบสื่อแบบนี้มาสักพักใหญ่
ถานการณ์โควิดอะไรพวกนี้ใช่ไหม มาตรวจเยี่ยมระบบ
การดูแลติดตามผู้ป่วยโควิด สิบเก้า Home Isolation และการ วิจัยพัฒนาวัคซีนของจุฬานะคะที่เป็นวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะของศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ไปที่จุฬา ครับครับ ครับ

ทีมแพทย์ก็รายงานว่ามีคนไข้ในการดูแลประมาณเก้าร้อยราย
รับผู้ป่วยวิกฤตได้หกสิบเตียงครับ
แพทย์หนึ่งคนจะดูแลผู้ป่วยเป็นร้อยคน
นายกก็บอกว่านี่คือมาตรฐานที่กำหนดไว้
วิจัยพัฒนาต่างก็จะลดความแออัดของผู้ป่วย
ไม่อยากเห็นภาพคนไปหาโรงพยาบาลแล้ว
โรงพยาบาลไม่รับต้องอธิบายให้ชัดเจนว่า
ถ้าไม่รับแล้วจะยังไงไปไหนต่อขั้นตอนเป็นยังไง
แล้วมันมีภาพภาพหนึ่งคนก็แชร์โซเชียลเยอะนะคะ
คือนายกรัฐมนตรีทดลองใส่เครื่องวัดระดับออกซิเจน
แล้วก็พูดคุยให้กำลังใจผู้ป่วยในระบบด้วยนะคะ
แต่คนแอบสังเกตไงว่าเอ๊ะท่านใส่ที่นิ้วไหนอะไรยังไง
เครื่องวัดระดับออกซิเจนเอาเดี๋ยวลองดูก็ได้ค่ะ
ให้นะขยะแยกขยะให้ก่อน เรื่องของพวกถุงขยะเนี่ยจะโคกับกรุงเทพมหานครคนไข้เนี่ยเราจะให้คำแนะนำนะคะว่าของต่างๆที่เขาใช้แล้วที่เป็นขยะให้ใส่ถุงแดงที่เราเตรียมไว้ให้นะ
พอใจใช่ไหม พอใจแบบนี้นะว่าเนี่ยเราต้องพัฒนา
นี่ไงแต่วันนี้รักษาตัว
นะนะเออทำงานอะไรเนี่ยทำงานอะไรลูก มันอาจจะยังมีอยู่นะแต่ว่ามันเอาไม่อยู่ อ๋อ
จ้ะ เดี๋ยวก็ออนไลน์ตอนนี้ก็มีโอกาส
จะได้มีขึ้นนะ ขอบคุณนะจ๊ะโชคดีนะลูกนะ
จ้ะขอให้หายเร็วๆนะลูก
เมื่อสักครู่นี้ดูภาพทันไหมคะว่าท่านใส่เครื่องวัดออกซิเจนที่นิ้วไหน

ทันไหมคะเพราะว่าคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะ

แต่ออกซิเจนน่าจะปกติเพราะว่า
ไม่รู้คุยกับใครหนูน้อยคนนี้ถือว่าโชคดีมาก

บอกหนูติดโควิดแต่ว่าเรียนออนไลน์อยู่ด้วย

ก็เป็นที่น่ายินดีว่าสามารถกระตุ้นภูมิเทียบเท่ากับวัคซีนไฟเซอร์เลยค่ะ
ได้นานกว่าด้วยยับยั้งสายพันธั้งเดิมได้ถึงสี่สายพันธุ์
ตอนนี้กำลังพัฒนาวัคซีนรุ่นสองแล้วด้วยนะคะจะใช้เวลาในการผลิตหกเดือน
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะระบาดรอบไหนก็นายกรัฐมนตรีเหมือนกับให้ความมั่นใจว่าไทยก็น่าจะสามารถรับมือได้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็อยากให้ทีมนักวิจัยพัฒนาวัคซีนให้เร็วที่สุด
วันนี้ให้งบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทก็อยากจะให้ประสบผลสำเร็จ
สำคัญที่สุดต้องให้ออยปรับกติกาให้ทีมแพทย์ อยากให้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเขาเข้ามาดูอะค่ะ
ถ้าไม่ทำในระบบราชการมันคงไม่ได้แต่จะทำยังไงให้มันดีขึ้น
โดยเฉพาะการใช้จ่ายงบประมาณสิ่งที่รัฐบาลต้องระวังหลายอย่าง

ทีมแพทย์ในการผลิตวัคซีนด้วยนะคะ การผลิตวัคซีนจากใบยาใบยาสูบจุฬาโคฟไนทีนเนี่ยค่ะคาดว่าประมาณเดือนกันยายนจะมีความคืบหน้าในการทดลองในมนุษย์นะคะ
ยืนยันว่าไม่ท้อนะคะนายกบอก
จะร่วมมือแก้ปัญหาให้ดีที่สุด
ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกัน
ทีนี้ค่ะนายกก็บอกเหตุผลที่ไม่ได้พบสื่อช่วงพักใหญ่ใหญ่

เพราะว่าต้องแก้ปัญหาหลายอย่าง
ต้องแก้ปัญหาหลายอย่างอย่างมีสมาธิ
ว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะไม่อยากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้น
หลายวันที่ผ่านมาผมก็ อาจจะไม่ได้ออกพบสื่อนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องแก้ปัญหาอื่นไปด้วยนะคงไม่ใช่ปัญหาโควิดอย่างเดียว นะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ต่างๆผมก็จะได้มีสมาธิในการทำงานของผม วันนี้ก็อยากจะมาดูความก้าวหน้า แล้วก็รับ รับเรื่องที่ต้องการให้รัฐสนับสนุนตอบต่อระยะต่อไป ผมก็รับเรื่องทั้งหมด วันนี้เราต้องทำยังไงให้ประเทศไทยอยู่กับโควิดให้ได้ นะเราต้องอยู่กัน อยู่กับโควิดให้ได้
ด้วยความ สงบ
ถ้าเราไม่สงบทุกอย่างมันอยู่ไม่ได้
มันจะวุ่นวายมันจะร้อนรุ่มกันไปหมดนะ
และไม่ทำให้เกิดปัญหาในการทำงานนะครับ
วันนี้ก็มาให้กำลังใจและขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
วันนี้ก็ฝากไปถึงที่หนึ่งด้วยนะ

ถ้าเรามองให้ดีนะ

แต่นี่ว่าที่อย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตคือ
เราจะมีระบบสาธารณสุขที่เราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
ถ้าเราสามารถดำเนินการได้อย่างที่เราทำกันอยู่ตอนนี้
ครบขั้นตอนทั้งระบบต่างเหล่านี้
มันจะเตรียมการรับสถานการณ์โรคระบาดในอนาคตได้
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวกำลังพิจารณานะคะ
หลัง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ ครับ
ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นยังไง
ผลการทำงานเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ขอความร่วมมือประชาชนก่อนนะคะ

ก็อย่าทำกิจกรรมที่ห้าม

ก็ไม่ได้ตอบคำถามประเด็นอื่น
คือบางภาคส่วนเขาบอกว่าก็กิจกรรมต่าง

กี่เดือนถามว่าเป็นปีดีกว่า

บอกเชื่อว่าตัวเลขต่างเนี่ยการติดชงติดเชื้อมันเริ่มชะลอตัว
ใช่บอกว่าช่วงพีคก็คือช่วงเดือนสิงหาคมนี้
แล้วปลายเดือนนี้น่าจะชะลอตัวลง
ต้นกันยายนอาจจะมีการคลายล็อกอะไรกันได้บ้าง
เนี่ยค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะประเมินกันอีกทีสามสิบเอ็ดสิงหาคม
เมื่อสักครู่ท่านบอกก็ต้องอยู่กับโควิดให้ได้